คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของสมาร์ทโฟนเนี่ย
ตอนนี้เป็นปัจจัยที่ห้าที่มนุษย์ขาดไม่ได้แล้วนะคะ
ณตอนนี้มีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์
ตั้งเป้าเอาไว้บอกว่าภายใน สาม ปีนี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
ทดสอบความทนทานเชิงกลของสมาร์ทโฟนที่ถูกดีไซน์ออกมาใหม่
ทดสอบการปล่อยมือถือตกจากความสูง หนึ่ง เมตร

ไปจนถึงความทนทานของอุปกรณ์เชื่อมต่อต่าง
ทำให้เราได้เห็นอีกขั้นตอนหนึ่งของการทำงาน
กว่าจะออกมาเป็นสมาร์ทโฟนแต่ละรุ่นค่ะ
คุณผู้ชมคะห้องที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
รวมไปถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆนำมาทดสอบความคงทนด้วยวิธีต่างๆ
บอสใหญ่ผู้วางยุทธศาสตร์ด้านการสื่อสารและการดำเนินธุรกิจ
ต้องการจะขึ้นเป็นผู้นำตลาดสมาร์ทโฟนอันดับหนึ่งของโลก
ด้วยแนวคิดการสร้างโทรศัพท์อัจฉริยะให้มีความฉลาดเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่ง
ขณะเดียวกันก็ต้องตามเทรนด์สมาร์ทโฟนโลกให้ทัน
เนื่องจากปัจจุบันผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการอัปเกรดสมาร์ทโฟนใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาค่ะ

กับมีเงินความสำคัญกับเทคโนโลยีตำรวจ
จากนั้นเนื้อมันจะเงินมามากมีเงินให้ตามเวลาสำคัญ
เปิดเผยข้อมูลตัวเลขจากการสำรวจตลาดสมาร์ทโฟน

ว่ามีสมาร์ทโฟนถูกจำหน่ายรวมกันกว่า สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเครื่องทั่วโลก
เป็นตลาดที่มีแนวโน้มจะเติบโตได้อีก
แบรนด์รีเทล ช่องทางการจัดจำหน่าย และบริการหลังการขายให้มากขึ้นค่ะ
ด้วยส่วนแบ่งการตลาดประมาณร้อยละสิบ

ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน